วันนี้ในส่วนของ ห้า จังหวัดซึ่งเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
อันนี้คือชื่อของเขานะห้าจังหวัดนี้ได้แก่จังหวัดชายแดนภาคตะวันออกนะครับ
ก็คือระยองจันทบุรีตราดชนบุรีรวมถึงสมุทรสาครด้วย
จะเป็นพื้นที่ที่มีมาตรการที่เข้มข้นขึ้น
หลังจากที่เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีได้บอกว่าจะมีการยกระดับการควบคุมพื้นที่นะครับ
ต้องมีเรื่องของเอกสารรับรองการเข้าออกพื้นที่
แล้วก็ถือว่าเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดต้องมีการปราบปราม
เรื่องของบ่อนการพนันเรื่องของเจ้าหน้าที่
นะครับก็อีกอย่างก็รวมถึงเรื่องของการที่ประชาชนคนในพื้นที่จะเข้าจะออก
ต้องโหลดแอปทั้งไทยชนะและหมอชนะด้วย
ถูกต้องค่ะเพราะว่าจริงรายละเอียดของทั้งสองแอปนี่มีความแตกต่างกันนะ
ใช่ครับ ไทยชนะเนี่ยคือรู้ว่าเราไปจุดสถานที่ไหน

ทีนี้จะได้ดูนะฮะว่าท่านไปไหนมาไหนอย่างไร
แล้วก็สะดวกแล้วก็ง่ายมากขึ้น
ต่อการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ด้วยนะฮะ

คุณผู้ชมฮะตัวเลขที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างจอ

ก็เป็นตัวเลขในการแถลงของสบคเมื่อวานนี้
วันนี้เดี๋ยวรอฟังเพราะว่าทางไทยรัฐทีวีของเราก็จะตัดสัญญาณนะ

เมื่อวานนี้ที่เป็นตัวเลขที่แถลงที่เห็นหน้าจอนะครับ
รายคือผู้ติดเชื้อโควิด๑๙
รายใหม่ประจำวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
ก็ติดเชื้อในประเทศสองร้อยห้าสิบราย
แล้วก็เป็นการตรวจคัดกรองเชิงรุก เก้าสิบเก้า ราย
อยู่ในสถานที่กักกันของรัฐคือเดินทางมาจากต่างประเทศอีกสิบหก
ชีวิตเพิ่มขึ้นหนึ่งรายนะครับก็รวมมีผู้เสียชีวิตสะสมเนี่ย
คือตัวเลขของผู้เสียชีวิตตอนนี้ต้องจับตาอย่างเข้มข้นนะ
เมื่อวานก็ลายล่าสุดนะครับ
ที่เป็นคนขับรถขนส่งแรงงานนะ
สมุทรสาครก็เสียชีวิต
ส่วนวันนี้น่าจะมีคนที่เสียชีวิตอาจจะเพิ่มขึ้น
หลังจากเมื่อวานหมอตีคุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วย
ถูกต้องคือช่วงบ่ายว่ามีผู้เสียชีวิต
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่านับของสบคเมื่อวานนี้หนึ่งราย
แล้วก็ช่วงบ่ายมีหนึ่งรายยอดของตอนบ่าย

แต่ว่าสำหรับเมื่อวานนี้ที่มีการแถลงคือรายที่หกสิบหกนะครับ

เป็นพนักงานขับรถส่งแรงงานต่างด้าวในจังหวัดสมุทรสาคร
มีโรคประจำตัวเป็นความดันโลหิตสูง
มีอาการไข้ไอน้ำมูกนะครับ
เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลในสมุทรสาคร
เอ็กซาเรย์พบปอดอักเสบตรวจพบโควิด สิบเก้า
อาการไม่ดีขึ้นไตวายแล้วก็เสียชีวิต
ในวันที่ ห้า มกราคมนะครับแล้วก็มีการเปิดเผย
ไลน์การใช้ชีวิตประจำวันก่อนที่จะเสียชีวิตนะครับ

ว่ากรณีของการเสียชีวิตอาจจะมีเพิ่มมากขึ้นนะครับ
เพราะว่านายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ได้โพสต์ใบรายงานของโรงพยาบาลพระปกเกล้า
ว่ามีผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เพิ่มอีกหนึ่งราย

อายุ แปดสิบแปด ปีชาวจันทบุรีนะครับเป็นมะเร็งลำไส้
ติดเชื้อจากลูกชายที่ไปติดจากบ่อนการพนันที่จังหวัดระยอง
ไทม์ไลน์ของผู้เสียชีวิตรายใหม่นี้คือเมื่อวันที่ยี่สิบสองธันวาคมนะครับ
ลูกชายผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นผู้ป่วยโควิดได้กลับมาเยี่ยมบ้าน
แล้วก็ดูแลผู้เป็นพ่ออย่างใกล้ชิดเช็ดเนื้อเช็ดตัวป้อนอาหารให้
ต่อมาตัวลูกชายรู้ผลการตรวจร่างกายของตัวเองว่าติดโควิด สิบเก้า
เพราะว่าไปในพื้นที่เสี่ยงก็คือไปเล่นพนันในบ่อนที่จังหวัดระยองนะครับ
มีอาการไอมีเสมหะเหนื่อยมีไข้ต่ำ
ถ่ายเหลวเข้าตรวจโควิดที่โรงพยาบาล
แล้วก็พบการติดเชื้อในวันที่สามมก
ราคมนะครับอันนี้ก็เป็นการสืบสวนโลก
พบว่าติดเชื้อมาจากลูกชายที่ไปบ่อนการพนันที่ระยอง
แล้วก็ผู้ป่วยวัย แปดสิบแปด ปีรายนี้นะครับ
ซึ่งเพิ่งจะพบเชื้อวันที่ สาม มกราคม
เข้ารับการรักษาพยาบาลได้เพียงสามวัน
ก็เสียชีวิตวันที่หกมกราคม
จับตามองการเสียชีวิตของผู้ป่วยรายนี้นะฮะ
ว่ายอดจะไปรวมอยู่ในการแถลงของโฆษกสบค สิบเอ็ดโมงครึ่งวันนี้หรือเปล่า
ใช่ค่ะแต่ที่เราติดตามข่าวสารมา
เราเห็นจำนวนตัวเลขผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเรื่อย
คือด้วยความที่สถานการณ์มันก็ยังไม่ได้เรียกว่าเราสามารถคุมได้เนี่ย
มันก็เลยทำให้มีการประกาศใช้ข้อกำหนดเพิ่มเติม
ที่ออกตามมาตราเก้าแห่งพระราชกำหนดฉุกเฉินในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะสาระสำคัญที่เราจะต้องรู้
คือการยกระดับการบังคับใช้มาตรการป้องกันโรคค่ะ
เราจะต้องทำยังไงบ้างโดยเฉพาะคนที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ก็คือที่เราเรียกกันว่าพื้นที่สีแดงเข้มสีแดงเข้ม ห้าจังหวัดเนี่ยแหละ ใช่ครับอ่าฮะ ห้าจังหวัดนี้ย้ำกันอีกครั้งนะฮะชลบุรีระยองจันทบุรีตราดแล้วก็สมุทรสาคร
นะฮะรวมถึงคนจังหวัดต่างๆอื่นด้วยที่จะเดินทางเข้าห้าจังหวัดนี้
ถูกต้องค่ะคือเรื่องของการที่จะเดินทางออกนอกพื้นที่เนี่ย
จากห้าจังหวัดนี้นะจะต้องแสดงเหตุผลความจำเป็น
เอาง่ายจะต้องมีเอกสารรับรองว่าจะออกไปเพราะอะไรเหตุผลอะไร
รวมถึงมีบัตรประชาชนหรือว่าบัตรแสดงตนอื่นยื่นคู่กันกับเจ้าหน้าที่
ถ้าเกิดว่าเขาถึงด่านตรวจถึงจะอนุญาตให้มีการเดินทางออกนอกพื้นที่ได้
เพื่อที่เขาจะได้ตามเลยว่าเส้นทางที่เราไป
เราไปที่บริเวณเส้นทางไหนบ้าง

เมื่อวานนี้คนที่เขาทำงานอยู่ในพื้นที่รอยต่อต่าง
ต้องเดินทางข้ามจังหวัดก็ต้องมาขอเอกสารกัน
เมื่อเช้าเราเห็นนะฮะว่าชาวสมุทรสาคร
บางท่านที่มีความจำเป็นต้องเดินทางนะฮะ
ก็ไปขอใบอนุญาตจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เขาตั้งด่านตรวจอยู่คุณต้องแสดง
ถ้าคุณไม่แสดงเอกสารเหล่านี้

เพราะว่าโทษของผู้ที่ฝ่าฝืนก็คือจำคุกไม่เกินสองปี
ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับ ครับ
รวมถึงถ้าเกิดว่าใครที่จงใจที่จะปกปิดข้อมูลปกปิดไทม์ไลน์
อันนี้ก็ถือว่ามีความผิดด้วยเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
และนอกจากเราที่เป็นประชาชนแล้วเนี่ยนะคะสำหรับเจ้าหน้าที่
ก็จะมีการปราบปรามลงโทษด้วยนะถ้า เกิดว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย ครับ
รู้เห็นเรื่องของการมีบ่อนพนันในพื้นที่
เพราะคุณผู้ชมบ่อนพนันอันนี้ถือว่าเป็นคลัสเตอร์ใหญ่
แถบภาคตะวันออกที่ทำให้เกิดการระบาดในรอบนี้เหมือนกัน
เป็นต้นต่อการระบาดนะฮะตอนนี้นายกสั่งการลงไปนะฮะ
ผบตรเนี่ยจัดเข้มเลยนะคุณนะ ผู้การภาคสองยัง โดนเด้งเลยนะฮะ เออนะครับ ค่ะ ใช่ เออ
อันนี้คือในส่วนของห้าจังหวัด
ที่เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับ